ใช่ค่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขาคบกันก็เปิดเผยกันมาแล้วหกปีกว่า
กำลังจะย่างเข้าสู่ปีที่เจ็ดพอจะเข้าเลขเจ็ดปุ๊บแน่นอน
อาถรรพ์เลขเจ็ดกลัวหรือเปล่านะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยคิมเบอร์รี่บอกเลยว่าอาการน้อยก็มาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลายคนทักว่าจะเข้าเลขเจ็ดแล้วแกระวังเลิกกันนะเว้ยอะไรอย่างนี้
ประกอบกับมีหมอดูมาทักว่าฝ่ายชายเนี่ยจะมีสาวอื่นเอาเข้าไปอีกค่ะ
บอกเลยว่ากลัวเพราะว่ามีเพื่อนเลิกกันเพราะว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดก็หลายคนอยู่
แต่ยังไม่คิดแต่งกันแก้เคล็ดก่อนจะเจอเลขเจ็ดนะ

บอกว่าไม่ได้กลัวอะไรเลย

บอกว่าเออแบบมีหมอดูบอกว่าราศีมี
เนี่ยจะมีชู้อะไรอย่างนี้

ศึกสิบสองราศีอะไรอย่างนี้
คือที่ผ่านมามันไม่เคยมีเรื่องอะไร

อะไรได้เลยค่ะก็ถือว่าเขาพิสูจน์ตัวเอง

ชู้ก็ไม่เจ้าชู้เนาะส่วนประเด็นเมาส์ที่เขาบอกว่านักแสดงเกือบเบอร์หนึ่งไม่ไปเรียน
แต่จบพร้อมเพื่อนคว้าใบปริญญาก่อนหน้านี้น้องใหม่ดาวิกาเคลียร์ไปแล้ว
คราวนี้มาลงที่คิมเบอร์รี่อีก
คิมเบอร์รี่บอกว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ความเป็นดาราอะไรแบบนั้นทั้งนั้นนะจ๊ะ
เพราะว่าเธอตอบว่ายังไงรู้ไหมเธอตอบติดตลกว่าไม่ใช่เธอแน่นอนค่ะ
ที่ว่าไม่ได้เรียนสี่ปีเพราะว่าเธอใช้เวลาเรียนตั้งหกปีแน่
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นที่ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา

ไม่ชอบใส่ชุดนักศึกษาค่ะ